คือผมบอกเลยนะครับแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัด
เราจะต้องประเมินสถานการณ์กันเป็นวันต่อวัน
ท่านนายกบอกแล้วว่าอีกหนึ่งสัปดาห์มาคุยกันอีกที
ว่าที่ไหนจะจัดไม่จัดแต่ที่สำคัญต้องทำแผน
เมื่อวานนี้เรานำเสนอไปนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น
แต่งานอื่นยังพอมีจัดมาฟังดูครับ
คือเหตุผลที่มีการประกาศยกเลิกการจัดงานเขาดาวน์ปีใหม่ขอนแก่นนะครับ
เขาบอกว่าความปลอดภัยต้องมาก่อนถูกต้องครับ
นะครับเรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยจากนายธีรศักดิ์ทีคายุพันธ์นะครับ
ท่านนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นระบุบอกว่า
ที่ประชุมร่วมคณะกรรมการควบคุมโรคพิจารณารอบสุดท้าย
เกี่ยวกับการจัดงานเขาดาวน์ปีใหม่
มีมติล่าสุดนะครับชาวขอนแก่นนะฮะ
และคนที่จะกลับบ้านขอนแก่นฟังนะครับ
ขอนแก่นตัดสินใจยกเลิกการจัดกิจกรรมเขาดาวน์ปีใหม่

ถึงแม้ว่าทุกคนทุกฝ่ายจะทุ่มสรรพกำลังเตรียมงานมาแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม
แต่ความปลอดภัยของประชาชนต้องมาก่อนครับเพราะว่าถ้ายืนยันจัดงานต่อไปแล้วมีผลกระทบตามมาได้ไม่คุ้มเสียครับ
ทางเทศบาลจึงมีหนังสือด่วนที่สุดครับขอยกเลิกการจัดงานเขาดาวปีใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ
ในเช้าวันที่ขึ้นปีใหม่หนึ่งมกราคมนะครับเพื่อคงไว้ซึ่งวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของไทย
แต่จะมีการจำกัดจำนวนนะครับคนที่จะมาร่วมงานแล้วตักเร็วกลับเร็ว
ก็คือตักบาทเร็วกลับบ้านเร็ว
ส่วนงานมหัศจรรย์พันไม้นานาชาติ
ที่บริเวณบึงทุ่งสร้างยังคงจัดกิจกรรมเช่นเดิม
ภายใต้การมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวดนะครับ
นี่คือสิ่งที่หลายจังหวัดเองก็คงต้องคิด
แล้วก็คงต้องประเมินสถานการณ์กันวันต่อวัน
แต่ย้ำอีกครั้งนะครับว่าเราเห็นคนที่ป่วยโรคโควิดสิบเก้า
ไปตรวจติดเชื้อตามจังหวัดต่างตามที่ไหน
คือให้คุณระวังไม่ได้บอกที่นั่นมีเยอะ
ที่นี่มีคนติดเยอะไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ

แล้วก็อย่าไปแสดงอาการรังเกียจเขานะ